แต่เรื่องของการจับงูต้องพึ่งพากู้ภัยสาวคนนี้
บอกว่าสุดยอดมากในเรื่องของการจับงู

ก่อนที่จะไปดูรายงานชิ้นนี้เนี่ย
การถ่ายทำเนี่ยอยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะ
ถูกต้องค่ะเราถึงจะทำการถ่ายทำกันได้
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของตลอด

ตลอดโชว์พามารู้จักคนจับงู
กับรัฐาตะเพียนทอง
ประธานและครูฝึกทีมอสรพิษวิทยาภาคกลาง
สมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง
ช่วยงูพร้อมกันกับทีมอสรพิษวิทยาภาคกลาง
และสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทอง
ฮัลโหลค่ะเจ้าหน้าที่จับงูค่ะ
อยู่ตรงสะพานหัวเด็กครับ
เฝ้าดูให้หน่อยนะคะเดี๋ยวไปเวลานี้เลยค่ะ
เมื่อหกปีที่แล้วรัฐาเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่างทอง
ได้รับแจ้งให้จับงูในบ้านเป็นครั้งแรก
แล้วเธอก็ได้ช่วยทั้งงูและคนให้ปลอดภัย
จากวันนั้นรัฐาก็หันมาทุ่มเทฝึกฝนวิธีการจับงู
และทำความรู้จักกับงูทุกสายพันธุ
ทำให้ทุกวันนี้รัฐากลายเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยใจกล้า
นักจับงูแห่งจังหวัดอ่างทอง
งูเข้าบ้านน่ากลัวเพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่างูตัวนั้น
มีพิษหรือไม่มีพิษนั่นเองครับ
งูเห่าไทยจะเป็นงูที่สายตาสั้นนะ

งูเห่าจะไม่มีตาหลังมองเห็นสีดำการเคลื่อนไหวข้างหน้า

โอกาสที่เขาจะหงายหลังแล้วก็พุ่งฉกเราได้เลย
งูเห่าเนี่ยเขาสามารถบิดคอได้
เพราะฉะนั้น สี่ นิ้วนะคะ ด้านล่างล็อกกราม นิ้วโป้งนะคะ
กดกลางกระหม่อมเพื่อที่ control คองูนะ

กรณีงูเห่าคือเรายืนนิ่ง
เขาเห็นว่าเราไม่ทำร้ายเขาเราไม่ใช่ศัตรู
เขาก็จะผ่านผ่านไปค่ะเขาก็จะไม่ทำร้ายเรา
เมื่อบ้านทุกหลังงูมีสิทธิ์เข้าได้
จะทำยังไงให้คนกล้าจับงู
งูแสงอาทิตย์ จะเป็นงูที่ติด
พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี
สองนะคะ เพราะนั้นงูแสงอาทิตย์เป็นงูที่ ไม่ก้าวร้าว
สีของเขาจะเป็นเงานะคะ
อะแบมือคิดว่าเป็นปลาไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ค่ะงูแสงอาทิตย์เนี่ยเราใช้มาละลายพฤติกรรมนะคะ
ตรงที่ว่าเขาไม่ก้าวร้าวไม่ดุแล้วก็ไม่กัดด้วยนะคะ

เบานะคะสำหรับคนที่ไม่เคยจับงูเลยนะคะ
จะทำให้คนรู้สึกสัมผัสกับตัวงู
ส่วนมากแล้วหลายคนไม่เคยไม่เคยจับตัวงู
เราก็เลยใช้งูแสงอาทิตย์ในการละลายพฤติกรรมก่อน
เพื่อที่เขาให้เขารู้สึกใจกล้าขึ้นมา
ในการจับงูและสัมผัสงูค่ะ
งูสิงหางลายงูที่มักเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นงูเห่าและชอบเลื้อยเข้าบ้าน
งูสิงหางลายนะคะที่หลายๆคนอ่าเข้าบ้าน

การจับงูสิงหางลายคว้าหางแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
เขาจะไม่ทำอะไรเราเลยนะคะจับให้นิ่มมากที่สุด
เมื่อโดนงูเหลือมรัดทั้งตัวจะรอดได้อย่างไร
งูเหลือมนะคะเป็นงูที่มีอันตรายนะคะ
หนึ่งก็คือฟันที่คมเหมือนใบเลื่อยนะคะ
เทคนิคของเมื่อคนโดนงูรัดนะคะ
สมมุติว่าไปโดนงูเหลือมนะคะ

ต้องช่วยโดยการที่อาจ

ถ้าเราไปมัวดึงดึงตัวดึงอะไรเขายิ่งจะรัดแน่น
ยิ่งเราขยับยิ่งเราเคลื่อนไหว
ทำให้งูนั้นรัดแน่นขึ้นนะคะ
ถ้าหางงูพันมาที่คอนะคะ
คอของเราเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดใหญ่หลอดลมนะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องกันกัน
เพื่อให้มีช่องว่างในการหายใจ
และเรียกคนมาช่วยเราได้นะคะ
ถ้าเขารัดไปเนี่ยถ้าเราไม่กันเนี่ย
ภายในสี่นาทีโอกาสหมดสติและเสียชีวิตสูงมาก

แต่อย่างนี้บอกไว้ก่อนกับการถ่ายทำในครั้งนี้

ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็คือพี่เขามีความเชี่ยวชาญ

เอามาโชว์ให้ดูกันแล้วกันสำหรับแฟนตลอดข่าวค่ะ